สองสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน

โผล่ขึ้นมาเอาปืนยิงเข้าไปที่บ้านที่สองสามีภรรยา
โดนสามีเสียชีวิต

ตำรวจภูทรห้วยยอดพร้อมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณข้างบ้านในพงหญ้าครับ
ไปพบศพนายกระหนกพรรัตนพันธ์หรือว่าหลวงบีมนะอายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
เข้าที่บริเวณศีรษะหกนัดทีเดียวครับ
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่แปดปลอก

นางสาววิภาวดีชัยเพชรอายุสามสิบสามปีคนนี้เป็นภรรยาของผู้ตาย
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุก็นั่งอยู่หน้าบ้านกันอยู่
สุดท้ายเนี่ยสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นไปสองนัด
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นการยิงแบบช่วงลอยกระทงไง
ใช่คือเขาก็เข้าใจว่ามันจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า

ทีนี้พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็เลยอยากจะเดินไปดูไง

สุดท้ายเดินไปดูไปดูที่หลังบ้าน
เห็นคนร้ายซุ่มอยู่ในพงหญ้ามืดมากสวมชุดดำ
แล้วก็ใส่เสื้อคลุมปิดบังศีรษะไม่เห็นเลย
พรางใบหน้าหมดพร้อมกับปืนถือเล็งมาที่เธอกับสามี
ก็ตกใจวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
แต่ว่าสามีถูกยิงต่อหน้าต่อตาเธอก่อน

จากนั้นได้ยินเสียงคนร้ายคุยกัน
พอฟังเสียงคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสามคน

แล้วก็ขับรถหลบหนีไปได้ ใช่ค่ะ
ตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากหลายประเด็นนะฮะ
่งไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องกรณีข้อพิพาทที่ดินกับญาติ

ซึ่งสายวันนี้ทางชุดพิสูจน์หลักฐาน

ชุดสืบสวนก็จะเร่งแกะรอย
ติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

แล้วถ้าเกิดว่าฉันตายให้รู้ไว้เลยว่าฉันไม่ได้ค้างค่ายาบ้านะ
อันนี้เป็นข้อความที่ภรรยาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ